ทีนี้อันนี้ก็ร้อนต่อเหมือนกัน
สวยสติ๊กเกอร์เปิดมาจากอะไรนะ

เก้า มิถุนายนคือวันนี้เลย

ที่จะออกมา สามสิบ สี่สิบ นายเนี่ย
เพราะว่าก่อนที่จะมีคำสั่งนี้ออกมาเนี่ยนะ
ทางคุณวิโรธลักษณะอดีศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลเนี่ย

ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
เอาหลักฐานนี่ค่ะใส่ซองมาเลย

ส่งมอบให้กับเจรตำรวจแห่งชาติ
หลังจากที่ได้รับเอกสารหลักฐานต่าง

บอกว่าจะส่งคณะทำงานลงไปตรวจสอบ
ตามข้อมูลที่นายวิโรธส่งมา
วางกรอบการทำงานเอาไว้ไม่เกินสิบห้าวัน
แล้วย้ำด้วยถ้าเกิดมันไปเชื่อมโยงถึงใครเนี่ย
จะไม่ละเว้นในการดำเนินการลงโทษตามกฎหมาย
ส่วนรถบรรทุกที่เขาทำถูกกฎหมายอยู่แล้ว
จะให้ความคุ้มครองไม่ให้เจ้าหน้าที่
ใช้อำนาจหน้าที่ไปกลั่นแกล้ง

คือเดี๋ยวน้ำแข็งพี่ขอพูดถึงหลักฐานนิดนึง
คุณผู้ชมครับคุณวิโรธนี่แกน่ารักกับตำรวจมากเลยนะ

จริง อ่านี่นี่นี่คุณตำรวจแฟ้มนี้แฟ้มนี้แฟ้มนี้นะนี่นี่นี่
หลักฐานชัดเจนว่ามีการข่มขู่เรียกรับ
คุณตำรวจแฟ้มนี้นะนี่นี่นะ
อันนี้นะจะเป็นรายชื่อของคนกระทำความผิดนะ
คือ คุณตำรวจไม่ ต้องไปพิจารณานาน นะครับให้ดูง่ายๆเลยอ่าใช่

ตอนที่เราอ่านข่าวแค่เราอ่านนิดเดียวนะ
เรายังซีดเลยว่าหูยนี่เปิดขนาดนี้เลยเหรอ
ทีนี้พอส่งมอบหลักฐานปั๊บแน่นอน

ตอนแรกก็ขอเวลาตั้งกี่วัน
ก็ทีแรกเขาบอกว่าไม่เกินสิบห้าวันใช่ไหม

แต่ทีนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ

ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ซึ่งท่านรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะ
ออกมาเปิดเผยเลยบอกว่าตรวจสอบแล้ว
มีตำรวจทางหลวงทั้งชั้นประทวนชั้นสัญญาบัตร
เข้าไปเกี่ยวข้องกับสวยสติ๊กเกอร์จริง
โอ้ไวอะยื่นปั๊บอะ

เดี๋ยวจะมีการเซ็นคำสั่งโยกย้ายตำรวจนอกรีด
ให้มาช่วยราชการที่กองบังคับการทางหลวง

คุณเบิร์ตอยากรู้ไหมว่าจะมีตำรวจนายไหนบ้าง

คุณดอมไม่ต้องกลัวนะว่า

เดี๋ยวดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาตามหลักฐานข้อเท็จจริง
นี่แหละถึงเวลาแล้ว
ที่ตำรวจทางหลวงเนี่ยจะต้องปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นให้เอี่ยมเลย

ต้องมาให้คนอื่นไปแฉ
เอานะอย่าง น้อย ขยับ เขยื้อน เคลื่อนไหวแล้วแล้วต้องไปแยกเอกสาร ให้อีกอะ

เป็นเรื่องที่ถาโถมเข้ามาถึงตำรวจ
คือผมต้องบอกก่อนนะว่าผู้กองแคทเธอไม่ได้ผิดอะไรนะ
เธอและครอบครัวก็ทำทำตามขั้นตอน
แต่ระบบระบบโครงสร้างต้องเป็นคนตอบ

ระบบและโครงสร้างต้องเป็นคนตอบว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนและท่านจะแก้ยังไง
นะครับแล้วแก้ได้ก็บอกด้วย
ได้มีคนรู้จักนะเรียนเหมือนกัน
กศเนี่ยคล้ายกันเลยนะ
ก็ทุกวันนี้ก็เป็นร้อยตำรวจเอกเหมือนกัน
อ่าแสดงว่าต้องมีไม่ไม่ได้แช่งเขานะ
มีคนในครอบครัวเขาเป็นตำรวจและยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็สาขาที่เขาเรียนมา
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ขาดแคลนของตำรวจหรือเปล่านะ ไม่บอกดีกว่า อ่า อ๋ออ้าวอ้าวอ้าวแสดงว่ามีหลายกรณี แต่ชีวิตดีมากเลยนะ เออดูใช้ชีวิตดีมากเลย อ่า ค่ะ เหรอ เออเรียกชื่อดอม